ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ติดตามฟุตบอลดีเฉพาะอาเซียนครับ
ทีมไทยเข้าสู่รอบรองแล้วก็บุกไปเยือนพม่านะครับ
เดินทางไปแล้วแล้วก็ลงซ้อมครั้งแรกไปแล้ว
ติดตามความเคลื่อนไหวจากคุณเกริกชัยเข้าไปที่นั่นนะครับ
มีรายงานให้ดูเพราะว่าเป็นงานที่ยากมากนะครับ
กว่าปีที่เรานั้นไม่ชนะเขาที่นั่นนะครับ
ดังนั้นชุดนี้นะครับแกนหลักของพวกเขามาจากชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
ติดตามได้ในการชิงแชมป์โลกนะครับติดตามรายงานจากคุณเกิกชัยครับ
ฝึกซ้อมครั้งแรกทันทีที่สนามอองซานสเตดียมนะครับ
เพียงแค่ต้องการให้นักเตะได้ยืดเส้นยืดสาย
ก่อนที่จะซ้อมเต็มรูปแบบในวันนี้
และต้องการให้นักเตะคุ้นเคยชินกับสภาพสนาม
เพราะที่นี่มีย่าค่อนข้างยาวและอาจจะส่งผลต่อการฝึกซ้อมได้
ครับ โค้ชซิโก้ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าที่สนามอองซานสเตเดียมแห่งนี้
เป็นสนามเก่าแก่กว่า ห้าสิบหก ปีนะครับ พื้นสนามพื้นหญ้าเนี่ยหญ้าค่อนข้างที่จะยาว
ในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยโค้ชซิโก้ก็บอกนักเตะนะครับกำชับว่าต้องระมัดระวัง
นะครับ เพราะว่าหญ้ายาวเนี่ยค่อนข้างที่จะหนืดแล้วก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บได้ง่ายด้วยนะครับ
ขณะที่หลังการฝึกซ้อมโค้ชซิโก้ให้สัมภาษณ์ว่า
หลังจากที่เดินทางมานะครับนักเตะทุกคนมีความพร้อมทั้งด้านร่างกายและจิตใจ
ผลงานทีมชาติไทยเจอกับพม่าที่บ้านของพม่าเองสองครั้ง
ไม่เคยชนะนะครับแต่สำหรับตัวเองแล้วในฐานะนักเตะและโค้ชไม่เคยแพ้พม่าเช่นเดียวกัน
คิดว่าเด็กทุกคนก็มีสุขภาพนะดูจิตใจแล้วก็เห็นว่าคือเขินหน้าดูนะ
ก็ถือว่าจิตดีอยู่นะครับ
พรุ่งนี้เริ่มซ้อมนะครับก็จริงจัง
พรุ่งนี้ก็เน้นแทคติกวิธีการเล่นด้วยนะครับ

พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ในรอบสิบสองปีนะครับ
ไปติดตามเส้นทางของพวกเขาจากรายงานพิเศษครับ
ผ่านเข้าสู่รอบนี้ได้เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์

และการจบอันดับสี่ในปีนั้นถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเมียนมาร์
แต่สำหรับครั้งนี้ทีมชาติเมียนมาร์ภายใต้การคุมทีมของแกรนซีเซกุญซือชาวเยอรมัน
แม้จะตัดสินใจตัดซุปเปอร์สตาร์ของทีมออกอย่างพยอโคโคพ้นทีม
และเลือกนักเตะอายุน้อยชุดผ่านฟุตบอลโลกยูยี่สิบปีมาใช้
แต่สามารถผสมผสานกับตัวเก่าได้อย่างลงตัว
แม้จะแพ้ในเกมแรกกับเวียดนาม หนึ่งต่อสอง แต่หลังจากนั้นเมียนมาสามารถคืนฟอร์มเก่งได้
เอาชนะกัมพูชาได้ สามต่อ หนึ่ง พร้อมทั้งนัดสุดท้ายสามารถเขี่ยทีมชาติมาเลเซียรองแชมป์เก่าครั้งที่แล้ว
ตกรอบไปอย่างพลิกความคาดหมาย ยิ่งทำให้เมียนมาชุดนี้เป็นทีมที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง
ขณะที่ขุมกำลังของเมียนมาที่มีค่าเฉลี่ยอายุ ยี่สิบสองจุดหก ปี น้อยที่สุดเป็นอันดับที่สองในทัวร์นาเมนต์นี้ เป็นรองเพียงแค่กัมพูชา
แต่จากสถิติ สาม เกมที่ผ่านมา พวกเขามีจุดเด่นอยู่ที่เกมรุก ที่สร้างสรรค์โอกาสทำประตูมากเป็นอันดับที่ สอง รองจากฟิลิปปินส์ ห้าสิบห้า ครั้ง
ยิงได้ ห้า ประตูและเสีย สาม ประตูในรอบแรก ซึ่งดาวเด่นที่แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในรายการนี้คืออองทู ดาวยิงหมายเลข เก้า วัย ยี่สิบ ปีที่ซัดไปแล้ว สอง ประตู และยังมีทีเด็ดในการยิงฟรีคิกที่เฉียบคม โดยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรง ทั้งการจบสกอร์และการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว ทำให้เขาคือตัวความหวัง และเป็นตัวอัน
ของทีมชาติไทย ก็เคยเจอตอนซีเกมครับตอนนั้นก็ เป็นชุด ยู ยี่สิบสามแล้วก็แต่ว่าพวกเราก็ เล่นด้วยระบบทีมแล้วก็เราก็รู้ว่าความสามารถหรือความฟิตของของกองหน้าเนี่ยเขาเขาวิ่งวิ่งชนวิ่งใส่อย่างเดียวเลยแต่ว่าเราก็มีวิธีรับมือ